นี้ฝันข่าวเท้าทะลักษณ์มาแล้วครับ
วันจันทร์แบบนี้นะครับสบายแบบนี้
คุณผู้ชมเคยอาการขาสั่นไหมครับ
เมื่ออยู่ที่สูงนะครับแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม

ถ้าสั่นนะครับต้องปรับตัวยังไง

เชิญชมได้เลยครับ

เคยเป็นอาการแบบนี้หรือเปล่าครับ
ผู้ชายคนนี้กลัวความสูงเป็นชีวิตจิตใจ

ด้วยความหวาดเสียวก็วนไปแล้วครับ

โดด กระโดด โอ้ย

โอ้ยเหนื่อยใจเอาได้ที

เกือบไม่รอดครับ

ทำแตกต่างไม่นานคนแห่มาหาครับ
เฮงเจียกับตือโป๊ยไก่ช่วงว่างงาน

เป็นพ่อค้าขายหมูขายไก่ปิ้งแต่งตัวแห้งเจียกับตือป้อยไก่
เรียกลูกค้าเท่านั้นเอง
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
เพลงมา ขอแบมแบมแดน
ออกมาเต้นกันเลยสะบัดไปเลย
มือขาจังหวะเยื้องย่างเป็นลีลา
เลยทีเดียวแม่ท่าไหนก็ท่านั้นเต้นเข้าท่าเข้าที่กันหมด

ที่เห็นเขียวอยู่นั่นคือข้าวเม่านะครับ

ก็ได้มาจากรวงข้าวสีเขียวไล่มาจนถึงสีเขียวตกสีน้ำตาล
สักพักเราก็เกี่ยวข้าวแล้วนำมาตำครับ
ตอนนี้ชาวบ้านกำลังฝัดเอากากหรือเปลือกข้าวออก
ข้าวจะนุ่มน่ากินน่ากิน
นับวันวิธีการทำข้าวเม่าจะหายากขึ้นทุกวัน
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ